มีลูกจ้างเก็บขยะเทศบาล

วิ่งตามนี่จีวอนนี่ปลิวเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่นะฮะ นี่ยกมาแล้วนะครับนี่คนร้ายนะครับ
ตู้บริจาคส่วนนี้คือจักรยานยนต์ที่ขโมยเข้ามานี่พระท่านวิ่งมา นี่ยกคืนเลย ตาม
คนร้ายขี่จักรยานยนต์หนีไปโอ้โหนี่ฮะ พระที่วัดนี่ถือว่าเร็วมาก ใช่ค่ะ
นี่มาคนเดียวนี่มันยกตู้ขนาดนี้ นี่ถ้าพระท่านมาไม่ทันจะเอาไปยังไงเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยตู้ไม่ใช่เล็กนะ ใช่ค่ะ
นี่เอาอะไรเอาวางข้างหน้าแล้วครอบไปต่อเหรอ
ก็เลยต้องวางก่อนก่อนขึ้นรถจักรยานยนต์พอวางปุ๊บพระท่านมาทัน
ใช่หรืออาจจะเห็นว่าพระท่านมาแล้วไม่มีทางจัดท่าจัดทางแล้ววางตู้ทิ้งเลย
นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือวัดศรีสุพรรณที่จังหวัดลำพูนนะครับ
ผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาในวัดยกตู้บริจาคแล้ววิ่งออกมาหน้าวัด
พระท่านก็รีบวิ่งไล่มาได้ตู้คืนนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
ธันวาคม ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งนะฮะหลังจากที่เกิดเหตุนะครับ
จ้าวาดวัดศรีสุพรรณก็แจ้งตำรวจไปนะครับวัดศรีสุพรรณอยู่ที่ตำบลประตูป่าประตูป่านะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ตู้บริจาคตู้นี้เนี่ยมีเงินอยู่ข้างในหมื่นกว่าบาทนะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
บาทนะ พระนพดลเป็นพระลูกวัดเห็นเหตุการณ์ก็วิ่งไล่ตามคนร้ายมาทันทีนะครับ
คนร้ายอาจจะเห็นว่าพระวิ่งไล่ตามมาด้วยเลยไม่เอาแล้วตู้เตอร์ไม่มีเวลายกขึ้นรถ
วางทิ้งแล้วขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะครับสพเมืองลำพูนรับแจ้งความเอาไว้นะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าคนร้ายคนนี้ไม่ได้เข้ามาแค่วัดศรีสุพรรณที่จะมาขโมยตู้บริจาค
ชุดสืบสวนเนี่ยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ไล่จนรู้ว่าผู้ชายคนนี้คือนายพินโยโททองทิวหรือว่าในสนอายุ สามสิบแปด
เป็นลูกจ้างเก็บขยะของเทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูน
เห็นจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาก็จำได้แล้วว่าอ๋อ นี่มันในสนเนี่ยนี่ฮะ
เขาก็ไปตามไปจับที่บ้านพักนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุ เห็นจักรยานยนต์เนี่ยจอดไว้ที่ วัดหนองปลาขอก่อนนะ
แล้วเสียบกุญแจคาไว้ก็เลยขโมยจักรยานยนต์เข้ามา
ทีแรกตั้งใจจะขโมยจักรยานยนต์ขี่ไปหาเพื่อนแต่ไม่เจอเพื่อน
เลยขี่มาที่วัดศรีสุพรรณแล้วเดินเข้าไปในวัดเข้าไปในกุฏิเจ้าอาวาส
แล้วยกมาทั้งตู้เลย แต่พระลูกวัดเห็นก่อนก็เลยวิ่งไล่ตามมา
นี่ฮะ ตำรวจก็นำมากราบขอเข้ามาหลวงพ่อที่วัด
แล้วก็ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อ โอ้โห
แสบจริงจริงค่ะ ใช่ ค่ะ นี่เข้าไปถึงในกุฏิ เจ้า อาวาสเลย
กลางวันแสกนะฮะ โอ้โห ยกไปเลยอะ